วันนี้เป็นวันครบรอบ ห้าสิบ ปีในการก่อตั้งประชาคมอาเซียน
ทางด้านของกระทรวงการต่างประเทศ

แล้วก็สร้างความรับรู้ในการข้ามร่วมหล่อล้อมเป็นประชาคมอาเซียนครับ
สิงหาคมของทุกปีเป็นวันครบรอบการก่อตั้งประชาคมอาเซียน
ที่ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศผู้ร่วมก่อตั้งครับ
ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ถือว่าเป็นการครบรอบ ห้าสิบ ปี
ทางกระทรวงการต่างประเทศจึงได้จัดงานเฉลิมฉลองขึ้น
เพื่อเป็นการกระตุ้นแล้วก็ปลูกจิตสำนึก
ในการหลอมรวมประชาชนเข้ากับประชาคม
เพื่อสร้างการเติบโตทางเศรษฐกิจการเมืองการปกครอง
รวมไปถึงการศึกษาที่เป็นปัจจัยในการผลักดันประเทศ
เพื่อสร้างการพัฒนาถึงระดับภูมิภาคต่อไปนะครับ
โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ได้เดินทางไปร่วมเปิดงานเฉลิมฉลองในครั้งนี้
แล้วก็เน้นว่าประชาคมอาเซียนจะแข็งแกร่งได้
ต้องเกิดจากความร่วมมือของประชาชน
ในการสร้างความสมดุลแล้วก็การปรับตัว

เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนประชาคมให้ก้าวหน้าต่อไปอย่างเข้มแข็งครับ

เพราะฉะนั้นเราต้องไปด้วยกันเพราะเราเป็นอาเซียนด้วยกัน
ประเทศเราเมื่อรวมกันแล้วมันถึงจะเป็นประเทศใหญ่
มีศักยภาพในการต่อรองนะเราต้องมองตรงนี้นะครับ
นายกรัฐมนตรียังฝากให้เยาวชนเห็นความสำคัญของประชาคมอาเซียนนะครับ
โดยการเน้นพัฒนาศักยภาพทั้งเรื่องของภาษาทั้งเรื่องของการเรียนรู้ประวัติศาสตร์
เพื่อเป็นกำลังสำคัญของประเทศในการผลักดันประชาคมอาเซียนต่อไปในอนาคต